กลับมาเบรกนี้ค่ะมาดูศิลปินวงนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ
ฟอร์มวงกันมาตั้งหกปีแล้วเพลงดังเนี่ยยอดวิวเป็นล้านล้านวิว

แต่ว่าหลายคนยังไม่รู้จักเลยว่าศิลปินคนที่ร้องเพลงนี้เป็นใครกันแน่นะคะ
มากันสี่หนุ่มเลยนะคะเจ้าของเพลงไม่บอกเธอแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชื่อเพลงเขารักมือสองนะคะ
เจอแบบนี้ศิลปินอินดี้สุดฮอตจะว่ายังไงบ้างไปฟังความรู้สึกเลยค่ะที่เพลงเนี่ยดังแต่คนยังไม่รู้จักตัวพวกเขาเลยค่ะ
จริงแล้วการที่ได้มีโอกาสแบบมีเพลงดังอีกรอบนึงอะไรอย่างนี้ผมว่ามันก็เป็นรางวัลที่ดีแล้วสำหรับเรา
ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนครับที่ติดตามแล้วก็สนับสนุน
จริงแล้วมีประสบการณ์ผ่านงานเบื้องหลังมาเพียบเลย
เล่นแบ็คอัพให้ศิลปินดังอย่างพี่นบพรชำนิ
แล้วกว่าพวกเขาจะมาฟอร์มทีมกันได้ขนาดนี้นะคะ

รวมไปถึงมีซิงเกิ้ลใหม่มาฝากแฟนหรือเปล่า

ที่วิทยาลัยดุริยางกศิลป์มมหิดลครับ

แล้วก็กำลังจะปล่อยซิงเกิลที่สอง
เพลงแรกที่ทำงานมันก็ได้ผลตอบรับที่เราโอเคแล้วครับ
ก็ค่อยทำกันไปเรื่อยครับ
ศิลปินเดี๋ยวนี้แหมแต่งตัวแบบจี๊จาดกันเหลือเกินนะคุณนะ
ใช่ก็เป็นแฟชั่นนำสมัยกันหน่อยนะคะ